สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะวันศุกร์ค่ะ
รถติดแล้ วจะไปไหน กัน เนี่ย ติดไม่ไม่ไม่ไม่เขา ติดกันแล้วเหรอ โอ้โห หยุด ยาว ไง
ติดแล้ว ใช่ นี่มัน long weekend ไง แล้วเธอมาอะไรทำไมติดกับเขานะ
ไม่เคยรู้จักรถรถติดเพราะที่ฉันนั่งมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
ลอด ชีวิตประชุมได้ครบทุกที่ทำงานทุกเวลา
มอเตอร์ไซค์อย่างเดียว งั้นข่าวแรกเรื่องมอเตอร์ไซค์เลยมดดำ
ตามที่เราเห็นในเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะคนก็เผยแพร่แล้วก็
เขาเรียกว่า repost กันมากอะแบบว่าเอามากระหน่ำโพสต์กันใหญ่เลยว่า
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คไลน์หนึ่งก็โพสต์คลิปวิดีโอที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธร
สองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะกำลังจับรถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกกันน็อก
และไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมีการยื้อแย่งกุญแจรถกันและมีการให้ของลับกันด่าทอกันด้วยนะฮะ
ผู้โพสต์บอกว่าตำรวจจะเอาเงินเด็กเป็นเสียงของผู้โพสต์นะคะ
บอกว่าไปเอาเงินเด็กทำไมทำให้มีคนเข้าไปดูแล้วก็แชร์เป็นจำนวนมาก
แล้วก็ด่าตำรวจกันใหญ่เลยล่าสุดนะคะในตำรวจดังกล่าวคือ
ดาบตำรวจอภิชาติสุวรรณปทุมเลิศผู้บังคับหมู่จราจร
สถานีตำรวจภูธรสองพี่น้องได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็ร้อยตำรวจเอก อมรฉันทดี
เป็นรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจแห่งนี้เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าดาบเนี่ยดาบอภิชาติเนี่ยมาลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานแล้ว
ว่าระหว่างปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกในด้านจราจรในบันทึกเนี่ยนะคะ
มีนายพิชากรอายุ สิบหก ปี ขี่จักรยานสีน้ำเงินดำจักรยานยนต์นะฮะ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนดัดแปลงสภาพรถดัดแปลงอุปกรณ์ส่วนควบ
จึงเรียกให้หยุดและตรวจสอบขอดูสำเนาคู่มือรถไม่มีนะคะ
นายพิชากรได้แสดงอาการขัดขืนไม่ยินยอมให้ยึดด้วย
แล้วก็พยายามแย่งกุญแจรถจากมือของตำรวจจึงต้องยึดรถไปไว้ที่สถานีตำรวจ
เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมีผู้นำคลิปไปโพสต์ในโลกโซเชียล
แล้วมี ผู้เข้าไปแสดงความเห็นเป็นจำนวน มาก ก็ ค่ะ จำนวน มาก
ฉันก็เห็นแวบนะฮะต่อมาก็มีผู้แจ้งว่า
ขณะที่ผู้แจ้งกำลังปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย
ในคลิปมีเสียงพูดว่าไปเอาตังค์เด็กทำไม

ทำให้ผู้แจ้งได้กระทำตามหน้าที่อันชอบด้วยกฎหมายนั้นได้รับความเสียหาย
บิดเบือนจากข้อเท็จจริงผู้แจ้งจึงมาพบพนักงานสอบสวน
ให้ลงบันทึกประจำวันไว้และให้ติดตามตัวบุคคลดังกล่าว
ที่พูดอย่างนี้นะฮะที่ที่โพสต์เนี่ยแล้วก็พูดเสียงที่บอกไปเนี่ย
มาสอบสวนเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ซึ่งหลังจากตรวจสอบคลิปวิดีโอดังกล่าวแล้ว
จะได้ติดตามเจ้าของเฟซบุ๊กมาสืบสวน
แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายด้วย
คือตำรวจเขาบอกเขาทำตามหน้าที่
พ่อพ่อหนูน้อยอายุสิบหกเนี่ยก็ทำผิดหลายกระทง
ไม่มีใบทะเบียน ไม่มีหมวกกันน็อก ไม่มีอะไรเลย
ดัดแปลงสภาพรถไม่มีใบอะไรทั้งนั้นเนี่ยนะฮะ

แบบบางคนก็บอกว่าโอเคละ เด็กมันจะไปโรงเรียนน่ะ

ก็ไปบอกว่าเขาบอกเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นไง
เขายึดเขาจับเพราะว่าผิดกฎหมาย
อันนี้ก็ ตอนนี้ก็เลยเป็นการเล่นกันทางด้านกฎหมายละ ค่ะ
ถ้าสมมุติเอาตามกฎหมายมันก็ผิดอยู่แล้วล่ะพี่
ใช่ไหมล่ะถ้าสมมุติตามกฎหมายมันผิดอยู่แล้ว

ไม่รู้ทำไม เขาหาได้ เผื่อบางที ต่อนั่นต่อนี่อะไรแบบ
มันจะมีอะเอาแค่ไม่ติดไอ้ป้ายวงกลม

บางที มันหล่น ใช่ไหม อ๋อพี่ร่วงตลอดเลยพี่ ก็เสียบเออ

แล้วบางทีมันปิวหายมาอยู่ปีพี่ปิวหายตายเลย

เขานักหนา เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อ

อากาศหนาวมันไปแล้วก็จบไปหรือยัง

คุณในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด
เตรียมรับลมหนาวเสื้อกันหนาวอยู่ไหน

เอา ไว้ก่อน จังหวัดเลยจังหวัดอีสานจังหวัดภาคเหนือ ไปเอา คืน ร้อนอีกแล้ว
แต่ในขณะเดียวกันคนด่ากันเต็มเลยฮะ

อืมเนี่ยคำนี้แหละ จะ
หนาวเปิดแอร์เหรอฮะหนาวจนปากสั่นวันนี้ วันที่
เขาบอกว่าหัวเราะจนปากสั่น เจ็ด
จนถึงสิบเนี่ยเขาบอกจะมีความปกคลุมนะ

ดูสิ ดูเป็นรูปแล้วแซวดูสิ คือกรม

ได้แผ่เสริมลงปกคลุมถึงประเทศลาว

คาดว่าเนี่ยแหละเจ็ดถึงสิบวันนี้แหละนะฮะ
แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
แล้วก็ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในระยะแรก
จากนั้นอากาศจะหนาวเย็น โอ้

โดยอุณหภูมิจะลดลง

แล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะลม
แล้วก็จะผัดปกคลุมอ่าวไทย

ภาคใต้จะมีฝนตกเอาอย่างนี้

อีสานเหนือหนาวเย็น
กรุงเทพและปริมณฑล หนึ่งถึงสอง องศา
แต่ในระพื้นที่มันลงกันหรือยังหรือบางทีมันอาจจะเริ่มลง วันนี้ไม่ วันนี้ไม่รู้วันนี้ไม่รู้สึกอะเดี๋ยว รอดูพรุ่งนี้ แค่ออกไประเบียงแค่ ออกไประเบียงไปเก็บผ้าคิดว่าตัวแตกไม่ใช่แต่บางทีอะมันจะเริ่มเริ่ม เริ่ม เหรอ เช้าอะมี นิดนึง เช้ายังรู้สึกเย็นๆนะคะแต่ว่าพอมันเก้าโมงมันก็หายแล้ว สดชื่น
พอแดดออกก็จบแล้ว ไม่ต้องรอเก้าโมง จบเลยใช่ คนไทยก็เลยบอกมีเหรอคะอากาศหนาว อากาศหนาวจะมีเหรอคะ ภาคกลางยาก
ในกรุงเทพด้วยในสภาพความจริงแม่งร้อนกว่าเดิมด้วย
พี่ปีนี้มัน อาจจะแบบ หนาวช้ากว่าเดิมหรือเปล่า ร้อนเหมือนทุกวันน่ะ
อาจจะไปหนาวมกรากุมภาอะไรอย่างนี้
อย่าว่าแต่ประเทศไทยเลยฮ่องกงยังไม่หนาวเลย

นี่คุณผู้ชมส่งมานครสวรรค์ร้อนมาก
ปกตินครสวรรค์พิศนุโลกนี่คือหนาว

พิศนุโลกนี่ชาวบ้านจะต้องผิงไฟกันเลย

ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศาอยู่เลยในวันนี้

อีเจี๊ยบเรียบด่วนอย่างที่พี่พูดไง
เขาก็อัปเดตรูปโปรไฟล์ของเขาระบุว่า
กรุงเทพหนาวมากหนาวจนเหงื่อ
เป็นเกร็ดสเลอปี้

แลบมีหนาวตับแลบประชดประชดประชัน

หนาวจนอยู่ไม่ได้ด้วยจังหวัดเลยเนี่ย

หลายคนนะฮะวันนี้คนชาวเน็ตก็เลย

เดี๋ยวก่อนรูปนี้คืออะไร วันนี้หนาวปากสั่นจริงๆด้วยขนลุกแต่เช้าเลยจ้าน่ารัก ในขณะที่ชาวเน็ตก็ยังให้
ความสนุกสนานกับการนี่ไงเมืองชนร้อนแทบจะ
กันดูสิ เขาบอกว่าหนาวปากสั่นหัวเราะเขาบอกหัวเราะหัวเราะประกาศเนี่ยแหละจน
ปากสั่นไม่ได้หนาว ฮะไม่หนาวอย่างที่บอกซ้ำยังแบบ

ทุกคนเขาก็บอกเลยว่ามันหนามันร้อนมาก

รายการเราอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยแต่ละจังหวัดของคุณหนาวปากสั่น
จังหวัดอากาศร้อนมากแพร่ปกติคุณก็ต้องหนาวแล้วใช่ไหมฮะ
โอ้นี่เขาบอกเหมือนฝน จะตก แต่เหมือนฝนจะอะถ้าสมมติแพร่ร้อนตอนนี้ฝนจะตก
หลังจากฝนตกฉันเชื่อว่าหนาว อันอย่างเงี้ยจะหนาว ใช่ไหมสวัสดีค่ะ อ่า เป็น ไปได้เป็นไปได้
นะโอเคลองเช็คกันดูว่าแหมเช้ามาตื่นปากสั่นกันเลย
เดี๋ยวขอดอยอินทนนท์หน่อย โอ้ยบนดอย
อย่าไปอย่าบนดอยพี่อย่าไปพูดถึงบนดอยยังไง
มันก็เย็นอยู่แล้วแต่คราวนี้มันรู้สึกจะจะจำกัดคน
ขึ้นดอยอินทนนท์แล้วด้วยนะฮะ ถูเพราะว่า แน่นไป อีกนะ ไม่งั้น ทางขึ้นนะครับ
ขึ้นไปลำบาก ก็รอหนาวปากสั่นที่ นนทบุรีหนาวนิดนิดประชดป่ะฮะ
เย็นหน่อยเดียวไงตอนเช้า นนทบุรีหนาวนิดๆเขาว่ากัน นะ
จากกรณีของเมื่อวานนี้ค่ะเรื่องของโชเฟอร์แท็กซี่
ที่ไปรับนายคิมอูริพิธีกรรายการทีวีของเกาหลีใต้
แล้วก็ยังเป็นสไตลิกของวงเกอร์กรุ๊ปชื่อดังของที่เกาหลีเนี่ย
นะคะซึ่งข้อมูลที่โพสต์เนี่ยก็ระบุลักษณะประมาณว่าใน
คิมอูริเนี่ยถูกโชเฟอร์แท็กซี่ไทยเนี่ยถือไม้ไล่ตี
กลางถนนวานนี้ค่ะวันที่เจ็ดธันวาคมนะคะก็ที่
กรมขนส่งทางบกนายสุรชาติอาจวงศาผู้ขับรถแท็กซี่
คันดังกล่าวก็ ถือว่าเป็นผู้ที่รับผู้โดยสารชาวเกาหลี
มาตามที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะคะก็เดินทางเข้าชี้แจง
ข้อเท็จจริงแล้วนะคะโดยเปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิด
ขึ้นนั้นตนรับผู้โดยสารสี่คนจากห้างสรรพสินค้าสยาม
พารากอนโดยการเข้าคิวหน้าห้างนี่แหละค่ะแล้วรปภที่
ดูแลคิวรถเนี่ยก็บอกกับตัวเองว่าผู้โดยสารจะไป
สำเพ็ง เมื่อขับรถถึงถนน เยาวราช ผู้โดยสารคนหนึ่งอืม นี่มีภาพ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
เส้นทางนี้ แล้วก็ยื่นมือถือที่เปิดแผนที่เอาไว้ให้
ตนซึ่งหนึ่งในผู้โดยสารพูดว่าสาธรณ์ ตน
จึงสื่อสารด้วยภาษาสามมือนะคะใจความว่าไม่ใช่ตา
ที่ตกลงกันไว้นี่แล้วก็บอกให้ผู้โดยสารขึ้นรถ
คันอื่นเถอะเนื่องจากว่าใกล้ถึงเวลาที่ตัวเองก็ต้อง
ส่งรถให้เข้าอู่แล้วอะ จากนั้นผู้โดยสารก็มาแล้วแบบนี้
ยอมลงจากรถค่ะแต่ทีนี้ไม่ยอมปิดประตูด้วยความโมโห
ก็เลยหยิบแท่งแกนผ้าเนี่ยออกมาขู่โดยผู้สื่อโดยโดยผู้
โดยสารก็ไม่ยอมมาปิดนะคะลงมาก็คือไม่ได้ปิดประตูรถ
ตน จึงต้องลงมาปิดเองแล้วก็แยกย้ายกันไปโดยที่ตนเนี่ยโมโห
ไม่ได้เก็บค่าโดยสารไม่มีการทำร้ายร่างกายแล้วก็สื่อสาร
กันไม่รู้เรื่อง อืม ลอง ลองฟังไหมลองฟังจากน้องสักนิดนึงว่า
วันนี้มีเสียงจากแท็กซี่ที่เขาให้ให้ให้สัมภาษณ์
บอกว่าเฮ้ยทำไมสังคมไปตราหน้าเขาขนาดนั้น
ขอให้สังคมฟัง สยามพารากอน
บอกว่าให้ไปส่งสำเพ็ง แต่พอไปถึงกลางทางลูกค้าก็บอกเอาโทรศัพท์มาให้ผมดู
บอกว่าไม่ใช่จะไปสาธรณ์ ผมก็เลยบอกเขาว่า
ลงตรงนี้คือว่าค่าโดยสารผมไม่เอา แล้วก็
เรื่องเข้าใจผิดกันนิดนึง
ผมก็ขอโทษพี่น้องแท็กซี่ชาว
ทุกคนครับผมผมขอยอมรับผิดครับ
วันนั้นเกิดมีปากเสียงอะไรกันไหมคะ ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี แล้วก็ยืน
ห่างกันประมาณห้าหกเมตรด้วยซ้ำครับผม แล้ววันนั้น
เขาก็ไม่โวยวายครับอีกอย่างผมก็ฟังภาษาเขาไม่รู้
เรื่อง ครับผมคือว่าใช้สื่อสารกับภาษามือ ก็มีแค่นี้แหละ
ต่างก็ต่างไปครับ นี่ คือจริงๆทั้งหมดทั้งปวง
คือตัวเองเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องสื่อสารกันเขาก็คง
ไม่เข้าใจเขาทั้งหมดทั้งปวงคือเขาไม่ได้เก็บค่าโดยสาร
แล้วก็ไม่มีการทำร้ายร่างกายอย่างที่บอกไปนะคะทั้ง
ทั้งหมดคือเกิดจากการที่สื่อสารกันไม่รู้เรื่องทีนี้
ตัวเขาเองเขาก็บอกว่าเขาต้องขอโทษพี่น้องแท็กซี่ที่
กระทำการลักษณะดังกล่าวซึ่งส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์โดย
รวมเลยอันนี้ คือเหมา รวมกันหมดโดนกันหมดแท็กซี่ทุกๆคันอะ เขา บ่น
ซึ่งเขาบ่นน้อยอกน้อยใจเลยด้วยว่า สังคมไปตัดสินเขา
คนไทยสรุปแล้วเนี่ยเขาเป็นจำเลยสังคมไปเลย เหมือน ค่ะ
กับว่าภาพที่การแชร์กันอะเหมือนเขาจะไปทำร้ายร่างกาย
คนเกาหลี แต่ในขณะเดียวกันน่ะคุณคิดดูว่า อืม
สาทรกับจะไปไหน นะ สำเพ็ง มัน สำ เพ็ง เป็นสอเสือเหมือนกัน
คนละทิศนะ สาทรกับสำเพ็งมันคนละทิศแต่ปรากฏว่าคน ใช่ ใช่
ตั้ง จะไปส่ง แหละอืม เป็นแท็กซี่ดี รถ ก็รู้อยู่ว่ามันจะต้องส่ง
ถ้าเขาไม่รับสิเป็นไปอย่างหนึ่ง อืม
วันนี้อาชีพที่เขาทำอยู่เนี่ยมันจะไปต่อยอดได้ยังไง
ใช่ เขาก็เรียกร้องขอความเป็นธรรมเหมือนกันใช่ไหม
คือตัวเขาเองเขาก็บอกว่าวันนี้ผู้ก่อเหตุเขาก็ยอมรับนะคะ
ว่าเขาได้ก่อเหตุขึ้นจริง
ทางเจ้าหน้าที่เองก็มีการแจ้งไปสองข้อหาด้วยกันนะคะ
บอกว่ามีความผิดตามพรบรถยนต์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองฐาน
ไม่ส่งผู้โดยสารตามสถานที่ที่ตกลงกัน

แล้วก็ฐานแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพอันนี้
มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท แล้วก็มีการอบรมเป็นเวลา สาม ชั่วโมง
ก็เข้าใจเขาแต่ในขณะเดียวกันวันนี้เขาบอกว่าขอให้ฟังทางเขาบ้าง
ซึ่งในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้แบบเลวร้ายอย่างที่ทุกคนไปประนามเขาแบบ
ทุกวันนี้คนที่ขับแท็กซี่เนี่ยเขาเล่นเฟซบุ๊กนะฮะ
แล้วเขาอ่านคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันเขาก็บอกว่าเขาก็ค่อนข้างจะเสียใจ
พอสมควรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเหมือนกับเขาไปทำอะไรแบบว่า
ร้ายแรงแต่เขาบอกโอ เคละบันดาลโทสะอารมณ์ของเขาด้วย อืม

มีกามินมี Google Map กันหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เหมือนกับเกาหลีนึกบอกเขาเปิด Google Map แล้วมันไม่ใช่

ก็คือคน คนที่ เป็นรป ภที่อยู่ที่หน้าห้างเนี่ย จากสาทรเป็น สำเพ็งฮะ

เขาก็คงคิดว่าเออสำเพ็งเข้าไป
แต่ว่าเวลาเราเดินทางปกติถ้า เป็นต่าง ชาติอะ หนูก็จะ เปิดด้วยเหมือนกันเพราะ เราก็อยากรู้ว่า เขาไป ถึงจะถึงหรือยังอะไรอย่างเงี้ยบางทีไป สาทร เออ เราก็เปิด ใช่ เราก็ เปิด
ก็เลยแบบรู้ว่าแบบผิดพลาด กันทางเส้นทาง สำ เพ็ง สะทอนมัน ก็คงแบบใกล้กันนะ แต่ สำเนียงอะสำเนียง สำเพ็งกับ สาทร ใช่ไหมล่ะเวลาที่แบบว่าเป็นคน จ้า สำเพ็งสำเพ็งสาทร
แสดงว่ายามที่เรียกเรียกแท็กซี่บอกจะไป สาทร ก็คงฟัง ฟังผิดมาด้วยตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
มันก็เลยผิดตั้งแต่สาธรณ์สำเพ็งแล้วล่ะ
ชื่อเสียงของแท็กซี่เราพวกต่างชาติจะระแวง อืม ใช่
ไม่เปิดมิเตอร์โกงผู้โดยสารไม่ส่งที่ต้องตกลงกันไว้
จะมีชื่อนี้ไอ้ไมเคิลยังรู้เลย
เยอรมันยังพูดเลยยังบอกกลัวแท็กซี่

อย่างที่พี่มดดำเคยพูดว่าเป็นทุกประเทศแล้ว

ก็ค่า บางคนเคยเจอค่าแท็กซี่ทีแบบว่ากี่หมื่นอะ แพงที่สุด
บางทีไปเกาหลีอะเราพูดตรงๆนะอันนี้อย่าหาว่าโลกสวยนะอ่า
ไปเกาหลีอะพจน์อานนท์เอาเด็กไปนั่งถ่ายหนังน่ะ
กลับมาปุ๊บเด็กมาเบิกค่าแท็กซี่อะ
สามหมื่นอะ จากโรงแรมในในในโซอะ ปรากฏ ว่าเด็ก มันไม่รู้ไง วน จากสนามบิน ไปโซลก็ไกล
แต่ถ้าสมมุติคุณไปเผลอเรียกแท็กซี่แบล็คหรือแท็กซี่ที่แบบว่า
พวกเขาจะรู้กัน แต่คนไทยก็จะไม่รู้ ใช่
เหมือนกันว่าโอเคอะสมมุติบางคนอาจจะรู้
แต่ถ้าสมมุติเป็นคนไทยนักท่องเที่ยวก็จะไม่รู้เหมือนกัน
โดนค่าแท็กซี่คันละสามพันสามคันหมื่นนึง

เกี่ยวกับเข้ามาอ้าว ช่วงหน้าช่วงหน้า
ปีใหม่ปีนี้นอกจากระวังโจร
โจรวันนี้มันไม่ได้ขโมยทรัพย์สินอย่างเดียวนะครับ
ลูกหลานคุณมันจะเอาด้วยจริงฮะ
ต่อหน้าแม่เลย ต่อหน้าแม่เลย อะเดี๋ยวกลับมา
เอามา อะเรื่องของเรื่องบางคนเออว่ะอายุเจ็ดสิบขับเก๋งขวางโรงพยาบาล
ก็เป็นข่าวได้คือคุณประวิทย์บุญธานีปกรณ์เนี่ยอายุเจ็ดสิบปีเนี่ย
เข้าพบพันตำรวจเอกอตินันท์นุชนาถเนี่ยผู้กำกับการสถานีตำรวจ
ภูธรเมืองชลบุรี เหตุผลคืออะไรรู้ไหมหลังขับรถยนต์เก๋ง
ขวางรถฉุกเฉินคุณอันนี้มันอันตรายพอสมควรนะฮะ
ขวางรถฉุกเฉินโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพาเนี่ย
ขนาดนำผู้ป่วยเส้นเลือดหัวใจตีบส่งโรงพยาบาลชนบุรี
เมื่อวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งคุณประวิตรสารภาพว่า
แหละเขายอมรับนะคลิปนี้เป็นคลิปที่มีคนประนาม
กันเยอะพอสมควร แต่ เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนา เอาลูกเอารถเอา รถลูกมาขับ
จริงนะไม่ได้มีเจตนาที่จะจอดขวางเนื่องจากตัวเองเนี่ย
อายุมากแล้วทำให้ตกใจคือรถเนี่ยรถพยาบาลมันก็มาจี้ใส่ตูด
ค่ะ มาจี้ปุ๊บตัวเองอายุเยอะเอ้ยจะทำยังไงดีวะ
จะไปซ้ายไปขวาจะไปซ้ายไปขวาตัวเองทำอะไรไม่ถูก
แล้วก็เสียงไซเรนเนี่ยมันดังตัวเองจึงตัดสินใจหยุดรถ
เพื่อให้รถพยาบาลเนี่ยแซงขึ้นไปหลังเกิดเหตุก็ได้เข้าไปขอโทษญาติผู้ป่วยพร้อมยืนยันว่า
จะตั้งสติขับรถให้มากกว่านี้ขณะที่ตำรวจก็แนะนำให้คุณประวิตรบอก
นี่ลุงควรจะให้คนอื่นขับรถแทนนะ อ่าถูก
แล้วก็คุณลุงก็เสียค่าปรับไปห้าร้อยบาทนะฮะในข้อหาจอดรถกีดขวางการจราจร
คือคุณลุงก็บอกเขาไม่รู้แล้วเขาทำอะไรไม่ถูก
คือไซเลนก็คงจะเข้ามาปุ๊บก็ ดังมากขึ้น เขาก็ตกใจของเขานั่นแหละเขาก็คงตกใจอะไร อย่างนี้
แต่แต่การขับรถอายุเยอะเราว่าต่อไปต้องมีการเช็คนั่นหน่อยนะ
หกสิบห้าขึ้นไปไปตรวจอีกทีสิว่า สมรรถนะ พอหรือเปล่าสายตาด้วยอะไรแบบนี้
ทุกคนหูได้ยินไหมเพราะตอนแรกข่าวออกมาเหมือนกับหูข้างอะไรเนี่ย
ข้างขวาก็ไม่ได้ยิน แต่ไปไปรู้เมื่อตอนคนเข้าไปเคาะกระจก ไม่ได้ยิน
แล้วก็ขยับไม่ได้ตกใจ ตกใจแล้วก็เลยจอดเลยตรงนั้น
ทีนี้การตกใจในสภาวะอย่างนี้อันตรายมากนะมดดำ มากสิพี่
เออเกิดไปแบบตกใจแล้วเหยียบไม่ได้เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งอะเจ๊งเลย
เอามาที่อีกหนึ่งข่าวค่ะใครที่กำลังจะไปกรุงปารีสนะคะ
ตอนนี้ก็สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสก็ออกประกาศเตือนในเรื่องของการชุมนุมกลุ่มผู้ใส่เสื้อกั๊กเหลือง
เอ๊ะเขา จะมีในวันเสาร์ที่แปดธันวาคม นี้ อีกครั้งหนึ่ง พี่ค่ะก็คือเอาอีกครั้ง หนึ่งแล้วไงเขา จะคุยกัน แล้วนี่
ยังอีกเหรอ ก็เห็นมา มาครงบอกจะ เปิด เปิด ไม่ไม่ไม่เขาสลายไปแล้ว เขากลับมาอีกแล้ว พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เขาจะมารวมตัวกันนี่ไง
เปิดการเจรจาไม่แล้วเหรอคะจะ มารวมกันใหม่ อ๋อ เนี่ยเขาบอ กว่าจะรวมกันในวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหก
กลุ่มผู้ใส่เสื้อกั๊กเหลืองได้จัดชุมนุมประท้วงทั่วประเทศฝรั่งเศสนะคะ
ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยในกรุงปารีสเองก็มีการชุมนุมใหญ่ทุกวันเสาร์
และการชุมนุมแต่ละครั้งที่ผ่านมานะมีความทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องเลย
ล่าสุดค่ะกลุ่มผู้ใส่เสื้อกั๊กเหลืองก็ได้ประกาศชุมนุมครั้งใหญ่
ครั้งต่อไปที่กรุงปารีสเนี่ยนะคะในวันเสาร์ที่แปดธันวาคมก็คือวันพรุ่งนี้
ซึ่งมีแนวโน้มว่าอาจจะใช้ความรุนแรงมากขึ้นไปอีก
ทางนี้สถานเอกอัครราชทูตก็ประกาศเตือนคนไทยสำหรับวันเสาร์ที่ แปด ธันวาคมนี้
บอกว่าโปรดหลีกเลี่ยงการเดินทางมายังกรุงปารีสหากไม่มีความจำเป็น
สอง ผู้ที่พักอาศัยอยู่ในกรุงปารีสหรือผู้ที่ต้องการเดินทาง
ก็โปรดหลีกเลี่ยงการเดินทางไปมาในบริเวณกลาง เมืองนะคะ อืม
ถนนชองเลเซแล้วก็จตุรัสแล้วก็ลานต่างที่มีคนจำนวนมาก
สามารถมารวมตัวชุมนุมกันได้รวมทั้งสถานที่สำคัญทางราชการต่าง
ว่าจะเป็นธรรมเนียบประธานาธิบดีรัฐสภาด้วยนะคะ
โปรดตรวจสอบการเปิดให้บริการของสถานีรถไฟใต้ดิน
สถานที่ท่องเที่ยวและห้างสรรพสินค้าต่างในกรุงปารีส
เพราะว่ามีแนวโน้มสูงมากที่จะปิดทำการเพื่อรักษาความปลอดภัย
สี่ คนไทยที่พำนักอาศัยในเมืองอื่นๆของฝรั่งเศส
ก็โปรดหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีการชุมนุม
และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ทางการฝรั่งเศสอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ

ยวต่างต่างเมืองก็โอเคอยู่
เขาบอกว่าต่างเมืองบางที่ที่มีอยู่ในกลุ่มสำคัญสำคัญ

เขา บอก ใช่ต้อง ลองเช็คไม่ ไม่ไม่จลาจล เป็น ปิดอ่าเป็นปิดปิดไม่ จลาจลเท่าปารีส
ล่าสุดนี่ก่อนที่เขาจะหยุดไปเขาส่งคลิปมากัน
แต่ไม่ได้ใส่กั๊กเหลืองจะดูไหมล่ะ

กรุงเทพไม่เคยหนาวมาหลายสิบปีแล้ว

เมื่อกี้บอกเชียงใหม่ที่เราคิดว่าเชียงใหม่น่าจะหนาว

เฮ้อพอหนาวปากสั่นเนี่ย ดูดิ
แทนเหมือนกันนะเราก็เห็นใจนะ

ร้อนกว่าตอนที่ไม่เตือนว่าจะหนาวไง จริง

เขาก็ต้องเตือนไว้ตามปกติที่ควรจะเป็น

คุณวีนาเชงหรือช้างเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ
เตือนภัยว่าเธอได้เจอคนร้าย
พยายามลักพาลูกสาวไปต่อหน้าต่อตา
โดยเล่าว่าขณะที่ตนนั่งยองเลือกรองเท้าให้ลูก
อยู่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนเนี่ย

เดินเข้ามาด้านหลังอย่างเร็วก็จับแขนลูกสาวตัวเอง
แล้วก็บอกว่าตอนนี้อยู่ปอะไรมาลองรองเท้าเนี่ยเบอร์เล็ก

ทำทีเหมือนจะเช็คว่าแม่เผลอหรือเปล่า

แต่ไม่ทันที่คนร้ายจะพูดจบตนซึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น
ก็ลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าแล้วก็ตะโกนให้ดังเลย
เพื่อเพื่อสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยนะ
มีสิทธิ์อะไรมาจับแขนลูกฉันไม่รู้จักกันไปไกลๆเลยนะ

แต่อันนี้คือเดินหนีไปเลยหายไปอย่างรวดเร็ว
เขาบอกคนไม่รู้จักถ้ามาจับแขนจับมือลูกเราขออุ้มเนี่ย

เพราะว่าแบบว่าคนจะเสียลูกเพราะคิดบวกกับคนร้ายเนี่ยมีเยอะแล้ว

คนอื่นเจอลูกเราครั้งแรกมีสิทธิเอ็นดูแค่พูดชื่นชม
ไม่ควรมาจับเนื้อจับตัวเด็กโดยเฉพาะเป็นผู้ชายยิ่งไม่ควรกระทำ

อย่าคิดว่าในที่ที่มีคนเยอะจะเป็นที่ปลอดภัย
แล้วก็เดินจับมือลูกตลอดห้ามปล่อยให้เดินตามหลัง

สอนลูกให้รู้จักเอาตัวรอดการสะบัดหนีการวิ่งหนี

ด้วยจิตใต้สำนึกของเด็กคือเกรงใจผู้ใหญ่

เหตุการณ์ทั้งหมดของคุณวีนาเนี่ยนะฮะ
ไม่ถึงสามสิบวินะ แวบเดียว
ที่มันพูดเนี่ยประโยคเดียวเนี่ยถ้าเสียวินาทีนี้แม่แพ้ภัย
ก้มลงโทรศัพท์เล่นไลน์เนี่ย
เป็นวินาทีที่จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตนะคะ

ไม่ใช่รอให้เกิดเรื่องก่อนแล้วก็มาร้องขอความเป็นธรรม

หนูว่า ยังมีไหมเออนี่แต่หายเยอะนะแต่ไม่รู้ไปทำอะไร

เป็นลูกที่แบบว่าเด็กที่หา

แล้วก็ไปเจอตามสะพานลอยที่แม่มาซื้อ
ไม่เห็นละแต่ว่าที่เอาเอาอวัยวะน่ะมี
เขาบอกอวัยวะหายเยอะ
วัยวะไม่ใช่เฉพาะเด็กน้อยด้วยนะฮะ ผู้ใหญ่

คนจรจัดต่างประเทศประเทศที่เจริญแล้วนะคะ
ตื่นขึ้นมาทำไมตัวเองมีแผล โอ้ยโดน
ไตหายไปข้างอะไรมั่งเนี้ย เอาไป อะไรอย่างเงี้ย
ทำให้สลบแล้วก็ควักไปเลย ไปเลย
ทุกวันนี้คืออวัยวะก็หาย
มนุษย์เราบางทีคิดว่าจะเอาแต่เฉพาะของมีค่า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
ทุกวันนี้คืออวัยวะ
เขาถึงบอกว่าเด็กเป็นอวัยวะที่สมบูรณ์ที่สุด
เราก็ไม่รู้ว่าลูกหลานเราวันนี้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะ
ถ้าแม่ไม่แบบเดินไปอีกมุมนึงนะเสร็จไปเลย

ช่วงหน้าค่ะมีอะไรเซอร์ไพรส์ในงานวันเกิดคุณอ้ำ
จ้ะ เขาบอกรวมกัน มากมายทุกคนไปกันหมดเลยเหรอเพื่อนๆอ้ำ นั่นสิอยากรู้เหมือนกัน ไป
หมด เลยอ่า มาดู เออมาตูมไปไหมเจ้าหญิงตีสนิท ไปไหม เจ้าหญิงวงการตีสนิทไปเหรอเธ อ อ๋อ เจ้าหญิงวงการตีสนิทเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วเหรอ โอเคอะ แน่นอน โอ้ย ถือ ไมค์ตลอดเวคู่ กับเองั้นช่วงหน้ามาดูไป ไปไปเนาะ เอาช่วงหน้า มาดู ฉันพยายามหาชื่อมา
ตูมอยู่ งานคุณอ้ำมาเหรอคะ ใส่สู งานอ้ำพัชราภา หาสิหาสิหา
เธอดูทำไมไม่มีชื่อมาตูม ฉันก็ พยายาม เอามาตูมสคริปต์ฉันหน่อย นี่ไม่เสียใจแทน ไหนนี่ไง นี่ไง

ไปไหน เอาเธอดูสคริปต์

จะแต่งให้เยอะกว่านี้อีก นางบอก นางก็บอกว่า เออ นี่ไง ก็พยายามดูอยู่ นะ นำ ทีมโดยหนิงปณิ ตา นะหนิงปณิ ตาเอสุภชัย อ๋อ บ้า อ๋อนี่ไงเดินเข้ามา ในร้านใน ห้องโอ้โหเดี๋ยว ชุดชุดเหลืองนั่น ใคร บอกมาสิ อะ แน่น อนเออเออคุณหนิงมา สีแดงมาเลย
เมเฟื่องอารมณ์ชายอนันทวีปแนนชุมพิชาฉันเห็นมีอีกหลายคน
ชุดเหลืองนี่ใคร ชุดเหลืองพี่ตองปะ

มีปุ๊กลุกไปไหมปุ๊กลุก นั่น นี่ไง
ไม้พัทรเดชไปไหม ใช่ไหม ไม่เห็น ไหน

เสื้อขาวข้างหลังอะ เออ นั่นแหละ

แล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือคนที่เป็นข่าวกับอ้ำนั่นแหละ
ก็คือไฮโซโพก

จัดโดยไฮโซโพกนะฮะ

คนนี้ตอนนี้ไฮโซโพกกำลังร้องเพลงเนี่ยเหรอ?

เป็นคนจัดงานที่เคยมีข่าวกับสาวอ้ำ
แถมไฮโซโพกเนี่ยยังได้ร่วมร้องเพลง

ดูดูจับไมค์ใช้สองนิ้วเกี่ยวบ้าบอ เอไป
ร้านแบรนด์สิริวัณว ลี เออ นะฮะ แล้วก็เขาบอกว่าคุณอ้ำเนี่ย ที่พี่ เอใส่ใช่ไหมเออ สวย

โมเมนต์น่ารัก ต่างๆ มีไฮโซ โพกในไอจีกัน เพียบ ไปซ้อม นานมากก็อยากจะ เอิ่ม
อะจนฉันจบสคริปต์แล้วก็ยังไม่มีชื่อมา
ก็พูดไปด้วย เจ้าหญิงแห่งวงการตีสนิท

ม แล้วในคลิปนี้ก็ไม่เห็นนะมะตูมอยู่ไหน มะตูมนั่งอยู่ตรงนั้น ไงหรือว่าเขา ตามมา นั่นไง

เมื่อคืนฉันเห็นมะตูมอยู่กับเอถือไมโครโฟนพูดอะไรต่าง
ต่างอยู่ ไปไป ก็ไปอยู่แล้ว
นิงปณิตานี่ก็พลาดไม่ได้นะลูกเลิกไม่เลี้ยงนะ
อุ้ยเขา มีเขา สนิท กลุ่มนี้เขาจัดแต่งงานปาร์ตี้กันนะเธอเนาะ

เดี๋ยวนี้กลุ่มนี้เขาจัดปาร์ตี้กันบ่อย เขาเจอกันบ่อย
งานวันเกิดอ้ำฉันเห็นจัดหลายวัน มีหลายงานมีหลาย
มีวันที่คุณมาดามแป้งจัดวันหนึ่งใช่ไหม
รวมนางเอกคลาสสิก รวมนางเอกไปเนี่ย
ก็มีคุณแอปด้วยนะคะนี่มีอีกอันหนึ่งของคุณแอฟทักษะออน

ทีนี้ทุกคนก็ตกใจสิโหระดับคุณแอฟทักษอร
ปกติไม่มีคำพูดแบบนี้นะรีบเอ่ยปากบอกว่า

ยอดวิวนี่ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆสำหรับเพลงเจ็บน้อยที่สุดของวงซิลนะคะ
ล่าสุดเพิ่งได้ฉลอง ยี่สิบ ล้านวิวไปหมาดๆ
ก็ทะยานเข้าสู่ ยี่สิบสี่ ล้านวิวภายในค่ำคืนเดียวด้วย
โดยหนึ่งในองค์ประกอบที่ทำประสบความสำเร็จ

ก็คือการถ่ายทอดอารมณ์อย่างลึกซึ้งของคุณแอปทักษะออน
โดยคุณแอฟก็ได้โพสต์คลิปพร้อมกับแคปชั่นในธรรมนองบอกว่า
จะไปฉลองครบรอบยี่สิบล้านวิวมา
แต่แต่ที่แคปชั่นเนี่ยมีคำพูดไม่เพราะอยู่นั้นไม่ต้องตกใจ
เพราะว่าเธอนั้นได้รีโพสต์ข้อความต่อจากผู้กำกับมากฝีมืออย่างคุณต้อมยุทธเลิศนั่นเอง
ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับนี่ยังคงตกใจ
ตกใจไม่ได้ถึงที่จะเขียนนะคะ สาเหตุ

คุณต้อมพูดก็ คือก็คือพี่แอฟเอามา repost อีกทีหนึ่งนะคะหน้า
บอกว่าเธอเองเธอไม่ได้เขียนเอาเบรกเอาไว้ก่อน
จากแคปชั่นที่ดูไม่ค่อยจะเข้ากับเธอแล้วเนี่ย
ทุกคนต่างก็แอบเอ็นดูคุณแอฟที่แบบว่าอยู่ท่ามกลางคำพูดสไตล์ผู้ชาย
ที่ช่างแบบขัดกับตัวเธอซะละเกิน

ใช่แล้วหนุ่มวงซิลเองก็ต้องมาเข้ามาคอมเมนต์กันเลยทีเดียวต่างก็แซวอีก
บอกว่าชวนเธอมาฉลองอีกคราวหน้านะคะ
เจ้าตัวก็คงต้องขอปฏิเสธแน่เลยรอบนี้อะไรอย่างนี้

ส่วนเรื่องดีต่อไปนี้นั่นก็คือ
วันสยามมอบประสบการณ์คืนความสุข
เนรมิตพื้นที่ตลอดวันสยาม
ให้เต็มไปด้วยบรรยากาศและสีสันรับปีใหม่ค่ะ
กับแนวคิดหลักก็คือในวันสยามเป็นสถานที่สำหรับทุกคน
ในการเริ่มฉลองเทศกาลปีใหม่นะคะ
แสงแห่งความสุขความสนุกและจุดประกายความหวัง
ให้ทุกคนพร้อมรับสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นในศักราชใหม่ที่กำลังจะมาถึง
โดยได้รับแรงบันดาลใจการตกแต่งบรรยากาศมาจากปรากฏการณ์แสงเหนือนะคะ จ้าจ้า จ้า อ๋อ
แล้วก็ยังมีเหล่าเอลฟ์ตัวน้อยที่ยกขบวนความสุข
นำมามอบให้ทุกคนทั่วพื้นที่วันสยามเลยค่ะ
ที่วันสยามมีต้นคริสต์มัสถึงสามต้นนะฮะในสไตล์ของแต่ละศูนย์การค้า
คุณดูเอาเองแล้วกันสำหรับต้นคริสต์มาสแรกเนี่ยอยู่ที่สยามพารากอน
มีชื่อว่าต้นคริสตันฮะ ยิ่งใหญ่กว่าด้วยความสูงถึงสิบห้าเมตร
มาพร้อมกับ คริสตัลวอล์กอุโมงค์คริสตัลที่เปล่งสีแสงเนี่ยว้าว
เหมือนปรากฏการณ์แสงเหนือมาให้ทุกคนได้สัมผัสด้านหน้าของสยามพารากอนฮะ
แล้วสำหรับสยามเซ็นเตอร์มีต้นคริสต์มาสสไตล์สุดล้ำ
สมกับเป็นเมืองแห่งไอเดียที่ล้ำเทรนด์ชื่อต้นคริสต์มาสแห่งแรงบันดาลใจ
โดดเด่นอยู่หน้าสยามเซ็นเตอร์ดึงดูดให้ทุกคนเข้าไปสัมผัส
กับนิทัศกาลของนักออกแบบระดับโลกที่ชื่อฟิลิปเป้แพนโตเน่
ซึ่งจัดแสดงอยู่ภายในสยามเซ็นเตอร์
แล้วก็ส่วนสยามดิสคัฟเวอรี่ฮะมีเสนอต้นคริสต์มาสแบบรักโลก นะ
คุณผู้ชมค่ะกดปุ่ม สตาร์ท เทศกาลแห่งความสุขสนุกกันได้เลย

วันนี้นะคะถึงวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อย
เขาบอกหมากไปเกาหลีมากลับมานะเปลี่ยน

ไปปั๊บมันกลับมามันจะยาวได้เลยเหรอพี่

มาจากเกาหลีด้วยไปไป เกาหลี มา เออเขาก็เลยถาม หมากก็บอกว่า ผมไปเกาหลีมาครับ ไม่ได้ไม่ได้ไปทำอะไรไปเอาแต่ คาง ยาวขึ้นว่ะ อืม
เหมือน เดิม ไม่ได้รู้สึกอะไร เขาบอกเขาผอมลง
ต้องขอบคุณพี่แอนทองเพราะแอนทองเนี่ยให้ไปลดน้ำหนักเขาเล่นเรื่องใหม่ไง
แอบรักอกเกือบหักแอบรักคุณสามีเขาต้องต้องผอม
นะหมากก็ไม่ได้ทำอะไรมาผมบอกไม่ได้ทำแค่ออกกำลังกายผมมากลัวเข็มจะตาย
โครงหน้าเขาไม่ได้เปลี่ยนเลย แก้มเขาหายไป เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย
แก้มหายไปเท่านั้นเอง อันนี้ไม่รู้ดูก็ออก เออไม่ทำอันนี้ไม่ทำ
มันคนหน้าพอดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นอีเดนคุณแล้วก็เผลอปุ๊บก็เกาหลีปั๊บเลย
แล้วพอใจเปล่าที่หน้าเล็กลงเนี่ยหมากเขาบอกรู้สึกดีครับ
แต่ไม่รู้ว่าคนจะชอบหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกดีแล้วคิมมาชมไหม
ไปถามเขาดูสิครับมีงอนหน่อยว่าเขาชมไหมเขาไม่ค่อยชมหรอกครับ
เฮ้ยหล่อไม่ได้ทำ คนหน้าเหมือนเดิม
แต่เมื่อก่อนตอนเด็กมันแก้มมันจะยุ้ยไม่เหมือนอินเดตอันนั้นหน้ายาว
ดูหน้าไม่คิมทำไมหน้าเหมือนกัน
เริ่มเหมือนกันแล้วเนอะอยู่กันไปนะแต่แต่แต่ก่อนอื่นก็เอคงทำก่อนแล้วล่ะ

หมากเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงหิวที่สุดนะ
ฮะ มันหนีไป เองไงหลังๆ ถ้าเธอบอกทำไม เผลอไปทำ
น้องมดดำคะอ้าวอีอ้วนไปไหนอีอ้วนไหนกู

และเอเป็นคนที่เวลาใครมาปุ๊บเอจะเปลี่ยนชื่อหมดไง

มันดื้อเธอ บอกให้พอ

นิวเคลียร์ค่ะ เพิ่งจะคลอดน้องไปเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะเดือนครึ่งเดือนครึ่งด้วยซ้ำคุณผู้ชมขาบอกเลย ว่าหุ่นเสียมากโพสต์รูปลงมานี่เป็นไง
คนตกใจว่าโหนี่คุณแม่ลูกหนึ่งนี่ออกมา ทำไมแบบว่าหุ่น เสีย หุ่นดีแบบนี้ล่ะ อะไรแบบ อุ้ยตาย โอ้แต่ดู นม หน้าอก
นี้ท้องเทิงหายไปหมดเลยเห็นไหมคะ เออเนาะ ดูหน้าอก แต่มันก็ต้องเหลือบ้างนะเดือนเดียวมันยังต้องเหลือนี่ไม่เหลือเลยอะ ท้องสาวด้วยเนาะ ไอ้หนู

ไม่บอกว่าท้องว่าว่าเป็นลูกก็ไม่ก็เชื่อนะ ไม่รู้

หนูก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ย ลูกก็ตัวใหญ่นะ

คือส่วนใหญ่อย่างที่พี่พูดคนชื่นชมรูปร่างแน่นอนแต่ว่า
อีกข้อหนึ่งคือโฟกัสไปที่หน้าอกหน้าใจของคุณแม่
ก็ดู แซ่ทุกคนบอกหมดตุ้มตามมากขึ้นอย่างไรก็เป็นคุณแม่ลูกอ่อน

แต่อันนี้ก็แบบว่าแสดงว่าของเดิมก็คงไม่ใช่น้อย
แต่งตัวสีคริสต์มัสมากเลย แดงเขียว เออน่ารัก
เดือนนึงแล้วเหรอ อ๋อ ตายพวกนี้ดาราเขาแบบว่าทำยังไงกันเนาะ เดือน ก็ เร็วนะ เออ เดือน ครึ่งแล้วอะ เร็วจริงยัง
รู้เลยพี่ อุ้ยตายอันนี้น่ารักจังเลย ดูสิ ดูสิ ดาราลงเร็วทุกคนน่ะไม่มีคนไหนที่แบบ
ขึ้นมานานเลยเขาแบบอยู่
โรคสินใจก็คุมหมายถึงว่าออกกำลังคืออยู่ในการดูแล

เพราะว่าเมื่อก่อนต้องกินไงรุ่นพี่ต้องกินเยอะเผื่อลูก
ลูกออกมาน้ำหนักขึ้นยี่สิบกิโลลูกออกมาสามโลเดี๋ยวก่อน
แต่เราขึ้นไปยี่สิบ แล้วที่เหลือสิบเจ็ดกิโลมาจากไหน

คือชุ่มแบบดูสิส่วนใหญ่แบบแป๊บเดียวอะ ลดกันไป ได้ไงยี่สิบสามสิบโล อย่างเงี้ยอ ย่างเงี้ยถูกต้อง เดือน กว่า

ดูเพราะเห็นความงามของสองคนนี้ดูสิ ฮะ แบบ เต็มตานั่นแหละ ขา ขายาวไว้ป่ะเนี่ย
ดิวและกวางก็จับมือจูงกันไปเที่ยวทะเลพัทยาชวนใส่บิกินี่สวยๆนี่ไง เนาะ โอ้โหแต่
เดี๋ยวนี้หุ่นดีมากเหมือนม้าพูดนะเดี๋ยวนี้ไม่มีแมกกาซีนแล้วคนไม่อ่านหนังสือแล้ว
นี่ไงพวกดาราเด็กก็ไปด้วยกันเห็นไหม อ๋ออีบอส
อีบอสอีตัวแสบเนี่ยอดีตแฟนของเชอร์เบลสมน้ำหน้าเชอร์เบลคนอย่างแกไม่ควรมีแฟนอยู่แล้วล่ะ

เอ้า โอ้ดูสิ เชอบ้า โอ้โหนี่คณะนี้มีใครบ้างเนี่ย

นั่นคือน้องชายบอสคนนั้นคือน้องชายของบอสนั่นแหละเขาเป็นแก๊ไม่เป็นน้องชายแท้ของบอส
โอ้ดิวหุ่นสุดยอดเลย เออเป็นลูกทนายหมดเลยนะบ้านเนี่ย
ยังเป็นอยู่ on on off off อยู่ นี่ไม่ได้โฆษณาเลยใช่ไหม ไม่ได้ ก็ไม่รู้
ทุกวันนี้ ซูพรีมมากนะ ไม่เห็นว่ามีโฆษณาอะไรนะ สนุก
สนุก เรากลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์นะฮะ